ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้า
น้องบาสเด็กชายวัยสามขวบเนี่ยถูกแก๊งพี่เลี้ยง
ทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาไปโยนทิ้งคลองจนสุดท้ายน้องเสียชีวิต
คือล่าสุดผลชนะสูตรเนี่ยออกมาบอกว่าเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ใช่ค่ะไม่ใช่เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกาย
หมายความว่าตอนโยนเด็กลงไปในน้ำน้องเขายังไม่ตายนะคะถูกต้องฮะ
ไอ้ที่ว่าผู้ต้องหาบอกเห็นเด็กแน่นิ่งไปเนี่ย
น้องบาสยังไม่ตายนะครับแล้วเอาไปโยนทิ้งคลอง
สุดท้ายน้องเสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ
ผู้ต้องหาจับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้รับสารภาพทั้งสามคน
และนี่คือภาพล่าสุดในวันนี้ ตำรวจเนี่ยคุมตัวออกมาจากโรงพัก
เพื่อนำไปฝากขังนะครับเมื่อวานทำแผนเรียบร้อยแล้ว
คนนี้นะครับนางสาวนาริสราจีนสมบูรณ์หรือว่ามิ้น
อายุยี่สิบเจ็ดเสื้อสีเขียวเนี่ยฮะที่ใช้เสื้ออีกตัวคลุมศีรษะอยู่เนี่ย
เสื้อหรือผ้าเนี่ยนะฮะข้างนี่เสื้อสีดำ
นี่คือนางสาวราพรอิ่มสมบูรณ์หรือว่ายะอายุ ยี่สิบแปด
เป็นสาวธอมเป็นแฟนของมิ้นท์นริสรา
และอีกคนนึงอยู่มุมซ้ายของภาพจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวท่านจะได้เห็น
นี่ฮะ นายเรวัตจีนสำรานอายุสี่สิบแปดพ่อของมิ้น นะเป็นผู้ที่ว่าโอ้โห
ลูกสาวกับแฟนของลูกสาวมาปรึกษาเรื่องน้องบาส แม่ให้คำปรึกษาดีเหลือเกิน ค่ะ
แทนที่จะพาน้องไปโรงพยาบาล เห็นว่าตัวแข็ง ชวนกันไปโยนทิ้งน้ำ อืม
ตอนที่ตำรวจสพบางบ่อคุมทั้งสามออกมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามทั้งสามคน
ตอนที่เดินลงมาแบบนี้นะครับ บอกว่าอยากจะบอกอะไรถึงครอบครัวน้องบาสไหม
โอ้โหนี่ร้องไห้กันออกมาเลยนะฮะ ร้องไห้บอกขอโทษเลย
โดยเฉพาะ สาวธอมอย่างนางสาวราพรเนี่ยคนที่ลงมือทำร้ายทุบตีกระทืบน้องบาส
ส่วนนายเรวัตนะ บอกขอโทษไปยังครอบครัวน้องบาสด้วยยอมรับว่าวันเกิดเหตุไม่รู้จริงๆ
ในตอนนั้นเนี่ยว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตหรือยัง รู้แค่ว่าเห็นว่าตัวแข็งหมดแล้ว
ก็เลยเอาไปโยนทิ้งน้ำเพื่ออำพลางคดี
อยากพูดอะไรกับครอบครัวคุณตาไหม ทำไมแล้วอยากบอกอะไร ขอโทษค่ะ
กับน้อง ขึ้นเลยขึ้นเลย จำได้ไหมว่าทำน้องไปกี่ครั้งอะ หนูหนูเสียใจหนู

กับแม่น้องกับครอบครัว ขอโทษ เข้าใจทุกอย่างพี่ ตอนนี้เรารู้สึกสำนึกผิดหรือยังครับกับสิ่งที่ทำไป คุณพ่ออยากพูดอะไรไหมครับ
วันนั้นรู้ไหมว่าน้องตายแล้วหรือยังหรือว่า
ผมก็ เห็นตัวน้องแข็งๆนะครับ

พฤศจิกายนนะฮะ
วราพรเนี่ยเสื้อดำเนี่ยธอมสาวเนี่ยกับมิ้นเสื้อเขียวแฟนของเขาเนี่ย
รับน้องบาสจากแม่มาเลี้ยงรับจ้างเลี้ยงเด็ก
แล้วก็ไปทำความสะอาดบ้านอีกหลังนึง
ก็เลยพาเด็กไปด้วยก่อนจะทำร้ายเด็กอ้างว่าดื้อสน
ว่าจะทำยังไงสุดท้ายเนี่ยแปดพฤศจิกายนวันนั้นหลังจากก่อเหตุช่วงบ่ายที่ทำร้ายเด็ก
ช่วงประมาณห้าทุ่มเอาเด็กไปทิ้งคลองนะครับ
แล้วเก้าพฤศจิกายนวันรุ่งขึ้น ก็ไปเจอศพน้องบาส
ลอยอยู่ในคลองนะครับ คลองแถวสมุทรปราการที่บางบ่อนะฮะ
แต่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยเป็นบ้านพักในพื้นที่กรุงเทพ
ทีแรกบอกจะไปทิ้งที่บางประกงฉะเชิงเซานู่นนะนะฮะแต่บอกว่าเห็นว่าตรงนี้เห็นเปลี่ยวดีระหว่างทางก็เลยทิ้งตรงนี้
คือตอนที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยความจริงคุณแม่ของน้องบาส
ได้ติดต่อมายังผู้ต้องหานะครับ
เพื่อจะมารับลูกกลับ
แต่ทั้งคู่เนี่ยคือเอาเด็กไปทิ้งคลองแล้วนะ

บอกว่าเอายังไม่ได้จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูลูกเลยจะมารับได้ยังไงยังรับไม่ได้ประมาณอย่างนี้
จากนั้นก็ พอเด็กหายไปนะครับแล้วเริ่มมีการมีข่าวออกมาว่าพบศพเด็ก
ก็อ้างว่าพยายามติดต่อตามหาแม่ของน้องบาสจนกระทั่งไปตามหาแม่น้องบาสเจอนะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวฝั่งทนไปเก็บของเก่าขายอยู่
ก็เลยออกอุบายบอกว่าอ๋อตอนนี้ได้พาบาสไปเที่ยวดูลิงแถวสแหมดำแล้วพลัดหลงกับน้องบาส
ไม่รู้น้องบาสหายไปไหน นี่อ้างว่าไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยหายไปไหน ค่ะ
แล้วเอาภาพถ่ายศพของน้องบาสที่ว่าเป็นข่าวอะที่ชาวบ้านเขาเจอมาให้ดูนะ
ทำนองว่าอันนี้ไม่รู้ว่าใช่บาสหรือเปล่านะหรือถ้าใช่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครทำนะ
เพราะว่าพาไปดูลิงที่แถวสแหมดำแล้วก็พลัดหลงกันไป
แต่คุณแม่เด็กเขา ไม่ปากใจเชื่อหรอกครับ เขาก็ไปบอกตำรวจนะฮะ
พอไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มีการไล่ตรวจสอบแล้วก็เรียกทั้งสองคนเนี่ยมาสอบปากคำ
จนไปตามนายเรวัตอีกคนนึงที่มาร่วมที่ร่วมก่อเหตุด้วยเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วทั้งหมดก็สารภาพว่าร่วมกันลงมือก่อเหตุ
นี่นะฮะ แต่อยากให้คุณผู้ชมรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฟังข้อมูลจากคุณแม่ของน้องบาสด้วย
มันก็ไม่ค่อยตรงกันนะคะมันไม่ค่อยตรงกันแล้วมันมีประเด็นเรื่องของค่าจ้างในการเลี้ยงน้องบาส
ยังขาดอยู่แค่สี่ร้อยโอ้โหแค่สี่ร้อยบาทไม่ยอมปล่อยให้น้องกลับไปอยู่กับแม่
ถ้าปล่อยไปตั้งแต่วันนั้นนะน้องก็คงไม่เสียชีวิต
แล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยใช่ไหมฮะอันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
ผลชนะสูตรศพของน้องบาสออกมาแล้วนะครับ เด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ
ไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจคาดว่าเด็กยังไม่เสียชีวิตทันที
หลังจากถูกทำร้ายร่างกายแต่เสียชีวิต เพราะถูกโยนทิ้งน้ำ
ตอนนี้แจ้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งสามคนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาเรื่องการอำพลางศพนะครับเนื่องจากผลชนะสูตรพบว่าเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ทำแผนไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจเนี่ยให้ผู้ต้องหาชี้จุดตั้งแต่จุดที่ทำร้ายเด็กในบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านถนนฮาทายราชเขตมีนบุรีกรุงเทพ
คือผู้ต้องหาเนี่ยเขารับเลี้ยงน้องบาสแล้วต้องไปทำงานรับจ้างทำความสะอาดบ้านหลังนี้
ก็เลยพาเด็กไปด้วย อ้างว่าระหว่างวันเนี่ยเด็กดื้อแล้วก็สน
นางสาววรพรที่เป็นธอมก็เลยทุบตีทำร้ายใช้เท้ากระทืบ
ร่องรอยบาดแผลในตัวเด็กเนี่ยนะฮะสิบสี่แห่งนะครับ
ร่องรอยถูกทำร้ายเนี่ยสิบสี่แห่งนะครับ
ตอนที่เจอศพที่คลองวันแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าไม่ใช่การตกน้ำของเด็กแน่นอน
มันมีร่องรอยการถูกทำร้ายนี่ฮะชนะสูตรอย่างละเอียดมาแล้ว
พอเด็กแน่นิ่งในวันนั้นที่บ้านที่ไปทำความสะอาดเนี่ย
ทั้งสองคน คือวราพรกับนริศลาก็ปรึกษาไปยังเรวัตที่เป็นพ่อของนริศลา ว่าจะเอายังไงดี
แต่ว่าระหว่างนั้นที่อยู่ที่บ้านเนี่ยช่วงที่ทำร้ายเด็กแล้วก็จะพาน้องบาสที่ตอนนั้นสลบแน่นิ่งไปแล้วจะขึ้นจักรยานยนต์
จะขี่ไปหานายเรวัตเนี่ยมีเพื่อนบ้านแถวนั้นที่อยู่บ้านใกล้เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ

เขาถ่ายเอาไว้ได้ ตอนนั้นเขาก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แค่ว่ามันมีลักษณะการทำร้ายเด็ก ยังพยายามแจ้งกันในไลน์กรุ๊ปของกลุ่มหมู่บ้าน
ซึ่งตอนบ่ายเนี่ยมีคนเห็นน้องบาสเนี่ย หนีออกมาจากตัวบ้านไม่รู้เดินออกมายังไงนะ

แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเขาก็แจ้งในกรุ๊ปไลน์แล้วก็เนี่ยฮะทางวราพรกับนิสลาเขาว่ารับเด็กกลับไป
แต่ตอนนั้นเด็กนี่คือคราบน้ำตาเต็มหน้านะคะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กก่อนหน้านั้นบ้างแล้ว
แต่เด็กสามขวบก็แหม่น้องบาสก็คงจะบอกอะไรได้ไม่เต็มที่

สุดท้ายค่ำเนี่ยมีคนเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเอาน้องบาสขึ้นรถแล้วก็ขี่หนีออกไป

แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ตรงนี้คือนาริสรากับวราพรเนี่ย พาน้องบาสขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วขี่ไปหานายเรวัตที่ที่พักของนายเรวัต
นายเรวัตเช่าห้องอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยพอไปถึงเนี่ย นายเรวัต ก็มาพาน้องบาสเนี่ยขึ้นไปบนห้อง
บอกว่า พาน้องบาสที่สลบแน่นิ่งไปแล้วเนี่ย
พาไปเช็ดเนื้อเช็ดตัว พยายามปลุกให้ตื่น
แต่ยังไงเด็กก็ไม่ตื่น แล้วลักษณะมีอาการเหมือนกับตัวแข็ง
กลัวความผิดก็เลยพากันเอาเด็กเนี่ย
ไปทิ้งคลองในพื้นที่อำเภอบางบ่อที่สมุทรปราการ
นี่ภาพทำแผนเมื่อวาน นี่นะฮะ
นี่แล้วจุดที่ไปทิ้งเนี่ยนายเรวัตบอกช่วงที่นาริสลากับวราพร
พาบาสไปโยนทิ้งคลอง ระหว่างรอก็มายืนปัสสาวะตรงนี้ด้วย
นี่ค่ะทุกผู้ชมครับโอ้โห คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ห้องพักของนายเรวัตนะครับ
อยู่ย่านทุ่งครุนะฮะแปดพฤศจิกายน จะเห็นภาพที่กลุ่มผู้ต้องหา
อุ้มน้องบาส ขึ้นไปในห้อง ตามคำกล่าวอ้างบอกว่าพาน้องบาส
เช็ดตัวอยู่ในห้องเนี่ยนานสักประมาณสองชั่วโมงกว่า
ดูคลิปแรกก่อนนะครับยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
นางสาววราพรกับนางสาวนริศราขี่จักรยานยนต์มาที่หอพักของนายเรวัต
ยืนรออยู่หน้าหอพัก จากนั้นนายเรวัตเนี่ย
ก็มาอุ้มน้องบาสพาขึ้นไปในหอ ทั้งสองคนก็ถือของใช้ของน้องบาส
เดินตามไปด้วย นี่นะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที
กล้องวงจรปิดในหอพัก จะเห็นภาพนายเรวัตอุ้มน้องบาส
เข้าไปในห้องของตัวเอง ซึ่งสอดคล้องกับคำสารภาพของผู้ต้องหาที่บอกว่า
พาน้องบาสเข้าไปในห้อง แล้วเอาไปเช็ดตัวเอาไปดูอาการ
นานสองชั่วโมงกว่าแต่ตัวแข็ง ไม่ฟื้นไม่ตื่นขึ้นมา
ก็เลยเอาออกไป ทิ้งคลอง ซึ่งจะมีภาพตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาที
ซึ่งก็ถ้านับจาก ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีมาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาที
ก็ตกประมาณสองชั่วโมงได้ค่ะนายเรวัตเดินออกมาจากห้อง
แล้วมีนางสาววราพรอุ้มน้องบาสนางสาวนริสราเนี่ย
เดินตามออกมา นี่ฮะก่อนที่ทั้งสามคนจะไปที่ลานจอดรถหน้าหอพัก
ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามนาทีคืนวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ
แล้วพากันขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปนายเรวัตเป็นคนขี่
ลูกสาวคือนางสาวนาริสรา นั่งตรงกลางแล้วก็ อุ้มน้องบาสไปด้วย
ส่วนนางสาวราพรที่เป็นธอมสาวเนี่ยนั่งซ้อนท้าย
สามคนนี้ขี่รถออกจากหอพักไปช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที
ก็ขี่ไปถึงนู่นนะฮะ ที่คลองชวดพร้าวที่บางบ่อสมุทรปราการ
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นช่วงสายเก้าพฤศจิกายน
จะมีคนมาเจอศพน้องบาส เจ้าของหอบอกว่านายเรวัตเนี่ย
เป็นรอปภมาอาศัยที่นี่สักปีกว่าแล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
มีดื่มโล่งดื่มเหล้าบ้างแต่พอไปเตือนก็ฟังทุกครั้ง
น้องบาสไม่เคยเห็นมาที่หอเลยนะฮะคือมารู้ข่าวก็คือวันที่ตำรวจเนี่ย
คุมตัวนายเรวัตนะฮะที่คุมมาทำแผนด้วยฮะ
แล้วมาย้อนดูกล้องวงจรปิดตอนหลังเนี่ยโอ้โหเห็นภาพวันนั้นเจ้าของหอบอกว่า

พ่อแม่ทุกคนต้องรักใช่ไหม ทุกคนต้องรักแต่เขารักถูกทางไหมล่ะ
คือตรงนี้ป้าป้าขอตอบส่วนตัวของป้า เราไม่รู้จิตใจเขาถึงขนาดนี้
แต่นี่ว่านี่แค่ไม่ใช่ลูกหลานแต่ป้าก็น้อยใจ
ทำไมต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ให้ป้ารับรู้เราอยากจะถามว่าคุณคุณรักลูกคุณอะ
แต่ทำไมคุณทำแบบนี้ รักแบบผิดผิดนะใช่ไหม
คือหอพักตรงนี้ย่านทุ่งครุเนี่ยนะครับ ถามว่าขี่จักรยานยนต์ไปกันเนี่ย
ไกลขนาดไหนเนี่ยขี่ไปตามถนนสายบางขุนเทียนออกถนนสุขสวัสดิ์
ไปถนนบุคโลขึ้นสะพานกรุงเทพ ออกถนนพระรามสาม
แล้วก็ไปตามถนนสัมภวุฒิออกบางนาตราดขี่ไปเรื่อย
จนถึงบางบ่อสมุทรปราการอะ ค่ะ เนี่ยจุดนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ที่ขี่ไปตามรายทางเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะภาพนี้ก็คือจะเห็นว่ากลุ่มผู้ต้องหากำลังจะไปถึงที่คลองอะนะคะ
กำลังจะทิ้งศพทิ้งร่างของน้องบาสใช้คำว่าศพก็คงไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นน้องเขายังไม่เสียชีวิต
มันจะเห็นจังหวะที่จอดเหมือนกับกำลังคิดกันอยู่ว่าจะไปทิ้งตรงไหนยังไงดีอะไรแบบเนี้ย
มุมนี้กำลังจอดแล้วคือเปิดไฟทิ้งเอาไว้ไงคะแล้วก็จอดนิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง
เหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะนำน้องบาสไปทิ้งไว้ตรงไหนอย่างไรสักพักหนึ่งก็ขี่ผ่านตรงนี้ไป
แล้วก็ไปทิ้งที่คลอง ทีแรกบอกจะไปทิ้งนู่นอะบางปะกงฉะเชิงเทรา
เลยตัดสินใจทิ้งที่นี่นะคะ อยากให้คุณผู้ชมฟังข้อมูลตรงนี้หน่อย ครับ
เป็นข้อมูลจากคุณแม่ของน้องบาสเธอชื่อว่าจินนะคะ
สิ่งที่คุณแม่ของน้องบาสให้ข้อมูลมันจะไม่ค่อยตรงกับคำรับสารภาพของผู้ต้องหานะคะ
ในหลายประเด็นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดู
แม่ของน้องบาสบอกว่าแม่เนี่ยพาน้องบาสไปฝากไว้กับนริสราหรือมิ้น
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคม
เพื่อนคนนี้รักและเอ็นดูน้องบาสมาตลอดนะ แม่เนี่ยก็พาน้องฟิล
น้องฟิลเนี่ยอายุแค่ขวบกว่าเป็นลูกชายอีกคนนึง
ออกไปหางานทำ แล้วนัดกับมิ้นว่าจะขอไปรับน้องบาส
เจ็ดพฤศจิกายนนะ แต่มิ้นบอกกับแม่ว่า
ขอคิดค่าเลี้ยงดูน้องบาสแปดร้อยบาทค่ะอืม
แต่แม่บอกแม่ไม่มีเงินมีเงินติดตัวอยู่แค่สี่ร้อยบาท
ต่อรองเอาไว้ว่าเดี๋ยวขอจ่ายสี่ร้อยก่อนได้ไหม
ถ้าหาเงินได้เพิ่มเดี๋ยวจะจ่ายเพิ่มให้อีกสี่ร้อย
รวมเป็นแปดร้อย มิ้นไม่ยอมค่ะคุณผู้ชม ครับ
ไม่ยอมมิ้นบอกว่าถ้าแม่ไม่เอาเงินมาให้แปดร้อย
จะไม่ยอมคืนน้องบาสให้คุณผู้ชมคะถ้ามิ้นคืนน้องบาสให้แม่
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนมันจะไม่เกิดเรื่องนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแปดพฤศจิกายนแล้วก็ไปพบศพน้องบาส
เก้าพฤศจิกายน วันเดียวค่ะ โอ้โหมันน่าเศร้ามากนะ
และวันเดียวที่ไม่ยอมคืนแม่ หมายความว่าคือชีวิตของเด็กคนนึงเลยนะคะ
แล้วเงินแค่สี่ร้อยบาทอะคุณไม่ยอมคืนลูกเขาไปอะครับ
คุณไม่ยอมคืนลูกให้เขาไหนคุณบอกคุณรักเด็ก
คุณสนิทกับแม่ของน้องบาสคุณรักน้องบาสมาก
ถ้าคุณรักคุณก็ต้องคืนให้เขาไปอยู่กับแม่เขา
คุณไม่คืนอะคุณบอกถ้าไม่มีอีกสี่ร้อยแบบไม่ครบแปดร้อยไม่คืน
ดูสิคะแค่วันเดียวอะ ทีนี้ค่ะพอไม่คืนปุ๊บ
แปดพฤศจิกายนแม่บอกว่าแม่ก็ไปหามิ้นนะคะแม่บอกว่าไม่ได้ละ
อยากรับน้องกลับอะ มิ้นไม่บอกว่าน้องบาสอยู่ไหน
ไม่บอกนะฮะ ครับ ไม่บอกค่ะ ไม่ยอมบอกคือวันที่แปดมันเกิดเรื่องแล้วอะเนาะ
แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมไม่ยอมบอกว่าน้องอยู่ไหนอะไรยังไงอะ
แม่ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กเพื่อตามหาน้องบาสเพราะเป็นห่วงลูกนะคะ ครับ
ดังนั้นประเด็นตรงนี้มันก็จะไม่ตรงกันกับที่ผู้ต้องหาเล่า
ว่าผู้ต้องหาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปตามหาแม่ของน้องบาส
เพื่อที่จะไปบอกว่าพลัดหลงกับน้องบาสนะ
มันไม่ใช่แม่บอกว่าแม่แหละเป็นคนไปทวงถามลูก
ไปตามหาลูกแต่เขาไม่ยอมบอกว่าลูกอยู่ไหน
แต่ผู้ต้องหาบอกขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อแจ้งข่าวว่าเจอศพเด็กด้วยซ้ำ
มันไม่ตรงกันมันไม่ตรงกันแม่บอกว่าแม่ก็เลยต้องโพสต์เฟซบุ๊ก
ตามหาน้องบาสเพราะว่าเป็นห่วงลูกทีเนี้ยค่ะ
สิบพฤศจิกายนแม่ดูข่าว แม่เห็นข่าวว่าเอ๊ะ
มีรายงานข่าวว่าพบศพเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับน้องบาสเลย
คือเป็นข่าวตั้งแต่วันที่เก้าใช่ไหมคะว่าพบศพเด็กคนนึง
แม่บอกว่าแม่มาดูข่าววันที่สิบแล้ว แม่ไม่คิดค่ะ
แม่บอกแม่ไม่คิดว่าเป็นน้องบาสเพราะแม่คิดว่ายังไงยังไง
ลูกแม่ก็มีชีวิตอยู่แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้แหละครับ
จนวันที่มีข่าวว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะสามคนนะ
เห็นข่าวปุ๊บอ้าว มิ้นนี่ ธอมแฟนมิ้นนี่ อ่า
มิ้นนี่ แม่ถึงรู้ว่านี่คือศพน้องบาส
ก็คือเมื่อวาน แม่ถึงรู้ว่าน้องบาสลูกแม่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แม่บอกเสียใจมากนะคะ ไม่คิดเลยจริงจริงอะ ครับ
มิ้นที่เป็นเพื่อนสนิทแม่ ไม่คิดเลยว่ามิ้นที่บอกแม่ว่ารักน้องบาสเหลือเกิน
ดูน้องบาส จะทำกับน้องได้ขนาดนี้ฟังเสียงแม่ค่ะ
ตั้งแต่บาสเกิดแรกเลย
หนูไม่คิดว่ามีเรื่องทำกับป๊าแบบนี้อะ
ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเขาเขาไม่เคยเล่าอะไรให้หนูฟังเลย
แม้กระทั่งตัวมิ้นเองเขาก็ไม่เล่า
ป๊าเองป๊าจะไม่เคยบอกอะไรหนูเลย ว่าป๊าโดนยัง
ป้าโดนตีแบบไหน และอีกอย่างหนูก็ไม่เคยไปทำอะไรให้พวกเขา
หรือว่าเกลียดหนูเลยแต่ทำไมต้องไปลงที่ลูก
หนูทำไมไม่แบบว่าไม่มาลงที่
นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณแม่ของน้องบาสให้ข้อมูลกับเราสุดท้ายแล้วเนี่ยพอผู้ก่อเหตุโดนจับ
แล้ววันที่คุณจะถูกดำเนินคดีคุณมายกมือไหว้ขอโทษและร้องไห้แบบนี้
ดูมาร้องไห้ ชีวิตของเด็กเขาไม่สามารถกลับคืนมาได้นะคะชีวิตเด็กคนนึงเลยนะคะ
จะขอโทษจะร้องไห้มันไม่มีความหมายอะไรแล้วในเวลานี้ค่ะ
ตอนที่คุณก่อเหตุคุณควรจะคิดให้มากกว่านี้
เพราะถ้าคุณพาเด็กไปโรงพยาบาลเด็กเขาไม่เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของโควิดสิบเก้านิดนึง
ที่เมื่อวานบอกไปว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้ติดโควิดสิบเก้า ตรวจเบื้องต้น
แล้วก็ร่างของน้องบาสเนี่ยมีเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
แต่ล่าสุดเนี่ยตำรวจมาให้ข้อมูลอีกครั้งนะคะ
ตรวจอย่างละเอียดแล้วผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้
ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะโควิดสิบเก้ามันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละ
แต่เรื่องทางคดีเนี่ยโทษหนักค่ะโทษประหารชีวิตค่ะ
คือน่าเห็นใจคุณแม่นะฮะก็พยายามโพสต์ตามหาลูกชายตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วก็ด้วยความจำเป็นแล้วครับเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ค่ะเธอมีลูกอีกคนนึงด้วยไง

ก็อุตส่าห์ฝากกับเพื่อนที่สนิทที่สุด